คุณผู้ชมคะถ้ายังจำกันได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคดีฆ่าหันศพครูญี่ปุ่นนะคะ
โดยผู้ต้องหาเป็นคนไทยผู้หญิงกับผู้ชาย
ตอนนั้นในคดีโด่งดังไปตำรวจยังไม่ทันสรุปคดีแรก
มีชาวญี่ปุ่นอีกคนนึงบอกว่าอยากให้ตรวจสอบอีกคดีหนึ่งด้วย
เพราะว่าพ่อเธอที่เป็นคนญี่ปุ่นตกบันไดเสียชีวิต
ตอนที่อยู่กับหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีแรกเหมือนกัน
เรื่องนี้เขาบอกว่าผู้ต้องหาน่าจะอยู่เบื้องหลังของคดีเกิดเหตุที่พ่อเธอเสียชีวิตด้วยนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจคลี่คลายคดีนี้ได้แล้วไปติดตามเรื่องนี้จากเปิดแฟ้มคดีดังนะคะ
พรชนกชัยปะปรากฏเป็นข่าวดังหลังตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับนายสมชายแก้วบางอย่างสามีคนแรก
ฆ่าหันศพโยชิโนริครูชาวญี่ปุ่นนำชิ้นส่วนศพไปถ่วงน้ำเมื่อปลายปี สองพัน
ตำรวจยังไม่ทันสรุปสำนวนคดี
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคโกะมัตตะลูกสาวของคัตสึโทชิทานากะสามีคนที่สองของพรชนก
ขอให้ตำรวจบรื้อคดีบิดาตกบันไดเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้า
ตั้งข้อสังเกตอาจไม่เป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาโดยมีเงินประกันชีวิตเป็นแรงจูงใจ
ธนกะแต่งงานจดทะเบียนกับพรชนกมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
เมื่อธนากะเสียชีวิตเธอจึงได้รับเงินประกันชีวิตราวสามล้านบาท
ตุลาคม สองพันห้ามร้อยสี่สิบหก พรชนกให้การว่า
ธานากะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วเดินพลัดตกบันได
ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตตำรวจสรุปเป็นอุบัติเหตุ
เมื่อมีการบรื้อคดีสำนวนถูกตรวจสอบอย่างละเอียด
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจตึกแถวย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ที่ธนากะเช่าไว้ขายอุปกรณ์การเกษตรและอาศัยอยู่กับพรชนก
ข้อมูลตำแหน่งระดับความสูงบันไดชั้น๓
นำไปคำนวณทางฟิสิกส์หาข้ามแรงตกกระแทก
ขณะที่ผลชนสูตรของแพทย์นิติเวชระบุสภาพศพมีแผลแตกฉีกขาดและช้ำ
ภายนอกและภายในศีรษะรวมเจ็ดจุด
ในทางการแพทย์รอยแผลแตกแต่ละครั้งต้องเกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรง
แต่พรชนกให้การว่าธนากะล้มเพียงครั้งเดียวแล้วตกบันได
กระทั่งน้องชายของสมชายอดีตสามีของพรชนกพยานปากสำคัญระบุว่า
วันเกิดเหตุธนกะกับพรชนกมีปากเสียงกัน
ก่อนจะพบผู้ตายนอนเสียชีวิตที่บันได
ขณะนั้นพรชนกกับสมชายยืนอยู่ที่ศพ
พร้อมย้ำว่าเป็นการพลัดตกบันได
พรชนกให้การภาคเศษมีสมชายเพียงคนเดียวสารภาพ
ผลักธนกะตกบันไดก่อนทำร้ายจนเสียชีวิต
อ้างเพราะความหึงหวงพรชนกและต้องการครอบครอง
กิจการของผู้ตายไม่พบพยานหลักฐานเชื่อมโยง
การวางแผนฆ่าหวังเงินประกัน
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดย

คดีนี้มีทั้งพยานบุคคลหลักฐานเอกสารวัตถุ
และคำสารภาพของสมชาย
อดคล้องกับผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่พบว่า
ธนากะไม่ได้เสียชีวิตจากการตกบันได
คดีจึงเกิดความกระจ่าง
มีพยานมาให้ปากคำเพิ่มเติมว่า
มีบุคคลที่เกี่ยวข้อง
น่าจะเชื่อว่าเป็นผู้ที่ทำให้ถึงแก่ความตาย
แพทย์ได้มาดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยืนยันว่าลักษณะของที่เกิดเหตุ
บาดแผลที่เกิดกับศพนั้นไม่สอดคล้องกัน
จึงไม่น่าเชื่อว่าเกิดจากการตกบันได

สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสมชายฐานฆ่าผู้อื่น

โทษเหลือจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ยกฟ้องพรชนก เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานว่ารู้เรื่องเงินประกันมาก่อน
แม้มีข้อพิรุษก็ไม่สามารถพิสูจน์แรงจูงใจในการฆ่าได้

สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
โดยให้นับโทษต่อจากคดีฆ่าหันศพ
ลูกสาวธนกะไม่ติดใจการทำงานของตำรวจ
แม้คดีเกิดขึ้นกว่าสิบปีแต่เพิ่งจับกลุ่มคนร้ายได้
ขอบคุณตำรวจคลี่คลายปมสงสัยและทำความจริงให้ปรากฏ